ทีนี้คุณผู้ชมสิ่งที่ต้องจับตา
ชาวเน็ตก็จับตาทุกคนก็จับตา
เรื่องของกระบวนการในการพิสูจน์ความจริงทางคดี ครับ
ถ้าพูดถึงทางคดีก็จะโฟกัสไปเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
มีทนายคนหนึ่งค่ะทนายนิด้าออกมาโพสต์ให้ข้อมูล
ตั้งข้อสังเกตได้อย่างน่าสนใจมาก
เดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะคะว่าทนายนิด้าเธอโพสต์ว่ายังไง
คุณผู้ชมจริงยาวฉันสรุปใจความสำคัญให้แบบนี้
ทนายนิด้าเนี่ยชื่อจริงก็คือคุณสรัญญาหวังสุขเจริญนะคะ
นี่มีการโพสต์ร่ายยาวแบบนี้นะคะ
วิเคราะห์ข้อเท็จจริงในเคสของการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ทนายนีน่าบอกว่างั้นอย่าไปช้าๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราวิเคราะห์ร่วมกัน
ทนายนิด้าบอกว่าหากข้อเท็จจริงในเคสแตงโมมีว่า
แซนผู้ซึ่งให้การบอกว่าตอนเกิดเหตุเธอนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ท้ายเรือ
แล้วคุณแตงโมเดินมาเกาะขาแซนเองแล้วนั่งลงปัสสาวะ แล้วตกลงไปตายเอง
สถานการณ์ที่แซนเล่ามาทั้งหมดตรงนี้
มันเกิดขึ้นแล้วถามว่าการที่คุณโมตกลงไปในเรือแบบนั้น
ใครต้องมีส่วนรับผิดชอบในความตายของคุณแตงโม

ส่วนตัวเห็นว่าตามประมวลกฎหมายอาญาที่ไม่ใช่ความผิดละหุโทษ
แซน ย่อมไม่ต้องรับผิดในฐานจงใจหรือประมาท

พูดตรงง่ายภาษาชาวบ้านคือแซนไม่ผิด
แซนไม่ต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดเลย
นี่เป็นที่มาว่าทำไมแซนถึงไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทนายนิด้าเล่าต่อนะคะ
ทนายนิด้าบอกว่าเพราะแซนไม่ได้มีการกระทำอะไรเลย
แซนอยู่ของแซนเฉยแตงโมมาเอง
แล้วแตงโมก็นั่งลงฉี่ตาลงฉี่ตามที่แซนเล่า
แล้วลื่นสะดุดลงตกลงไปตาย นะคะ
ขณะที่ผู้โดยสารเรือคนอื่นก็ย่อมไม่ต้องรับผิดด้วย
เพราะเป็นการเข้าข่ายว่าอันนี้ในทางกฎหมายนะ
ถ้าเป็นลักษณะนี้คือคุณแตงโมประมาทเอง
ที่ไปอยู่ตรงนั้นและทำให้ตัวเองตกลงไป
อันนี้พูดสอดคล้องกับใครรู้ไหม มือปราบหูดำ อ่า ฮะ อ่า
ผู้การแต้มก็พูด คือพูดตรงโยนความผิดไปให้คุณแตงโม

เพราะก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมคะที่ดิฉันพยายามโฟกัสไปประเด็นว่า
สุดท้ายแล้วซ่วมบนเรือเสียหรือไม่เสีย
จำได้ไหมคะตอนแรกบอกว่าเสียตอนท้ายบอกไม่เสีย

คือทั้งหมดต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่า
ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณแตงโมเนี่ย
คุณแตงโมเธอประมาทเอง
ยอมจะไปในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเอง

ตอนแรกปอบอกว่าเสียตอนหลังบอกว่าไม่เสีย
คุณผู้ชมพอมองเห็นภาพไหมคะ

คืออันนี้ที่จะฟังปุ้ยหรือว่าฟังข่าวนี้

แล้วคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนะ
เกิดขึ้นกับคนอื่น ที่ไปเที่ยวกันไอ้ก๊อฟเบิร์ตปุ้ยก็ได้ ทั่วไป

อันนี้ที่ที่ฉันพูดเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั่งเทียนพูดนะคะ
คุยกับผู้รู้ทางด้านกฎหมาย อืม
สองข้อต่อสู้เท่านั้นที่จะทำให้คนบนเรือพ้นผิด
คือต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าไอ้ความประมาทที่เกิดขึ้นเนี่ย

ไม่ได้เกิดมาจากความประมาทของพวกเขา
นั่นก็คือคุณแตงโมยอมไปในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยเอง
และเป็นเหตุการณ์สุดวิสัย
ต่อค่ะไอ้เหตุการณ์สุดวิสัยนี่ตัดไปเลย
เพราะว่าไม่ได้มีใครไปห้ามปรามคุณแตงโมนะตอนนั้น
ถูกไหมคะก็จะไปเข้าข่ายว่า
คุณแตงโมยอมไปในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยด้วยตัวเอง
ต่อค่ะทนายนิด้าโพสต์ต่อบอกว่า
คือตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย

แล้วคนผู้โดยสารบนเรือก็ย่อมไม่ผิดด้วย
โดยเฉพาะคนขับเรืออาจจะให้เหตุผลว่า

ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแตงโมเดินมาฉี่
ไม่มีโอกาสที่จะทันไปห้ามปรามเห็นไหมคะ
ไม่ทันห้ามปลามแปลว่าไม่เข้าข่ายเรื่องของเหตุสุดวิสัย ครับ
อาจจะเป็นเหตุผลเพียงพอให้สารรับฟังว่า
คนขับเรือก็ไม่สามารถทำได้ดีกว่านั้นในภาวะเช่นนั้น
และต่อให้คุณโมสวมใส่เสื้อชูชีพ
ก็ยังต้องตายอยู่ดีในภาวะเหตุการณ์ตกเรือครั้งนั้น

ทนายนิด้าสรุปจบบอกว่า
เพื่อให้ภาระตกอยู่แก่คุณแตงโม
เพราะสุดท้ายคุณตังโมก็ไม่สามารถที่จะมาย้อนแย้งเหตุผลนี้ได้แล้ว
ประเด็นอยู่ตรงนี้มันไม่มีประจักษ์พยานนอกเหนือจากห้าคน

ถ้าห้าคนให้การไปสอดรับสอดคล้องกันแบบนี้
มันก็จะจบลงในแบบที่เราบอกนี่แหละ
แล้วไอ้คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่คนกลุ่มนี้นะที่เราจำลองเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
คือทำไมต้องเรื่องของปัสสาวะนะครับ
ถ้าห้าคนนี้ไม่ได้คิดเองนะ มีกุญสือ มี
คือนอกจากทนายแล้วยังเป็นทะแนะด้วยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ถามว่าข้อหามันจะไปสุดที่ไหนก็อาจจะแค่นี้แหละค่ะ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วพฤติกรรมของทั้งโรเบิร์ตทั้งปอที่แบบรู้สึกสำนึกเนี่ยนะคะ

ก็คือทนายปริชาบอกว่าคือก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ศาลเนี่ย

เพราะว่าข้อหานี้มันคือสูงสุดสิบปีอาจจะแค่สามปีแล้วก็รอลงอาญา
แต่ท่านก็บอกว่าน่าจะไปปรึกษาทนายหลายคนมาหรือผู้รู้มาให้การแบบนี้
แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราบอกไปนี่แหละเป็นกระบวนการแบบนี้นะคุณผู้ชม